อีกหนึ่งอย่างที่ระบาดหนักไม่แพ้กันก็คือ
งานดีงานสบาย อยู่ปลอดภัยเงินก็ดีด้วย
ขอแค่ไปทำงานประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงหลายคนถูกหลอกไปเยอะเยอะมาก
คุณบอสคือหนึ่งในนั้นบอสเป็นนุ่มไทยอายุยี่สิบเอ็ดปี

คุยจนมั่นใจว่ามันดีจริงมันอย่างนั้นมันอย่างนี้ก็ตัดสินใจไป
โอ้โหสุดท้ายหนีตายแทบไม่ทันนะคะ ตอนนี้ผมถูกทิ้งนะครับ คือไม่ใช่
ถูกทิ้งครับ ผมหนีมาครับ ถ้าผมอยู่ผมโดนขัง ผมโดนฆ่าแน่นอนครับ ผมอยากให้ทุกคนแชร์ให้ให้ใครก็ได้ช่วยผมรับ ข้ามฝั่งไปหน่อยครับ ผม หลายคนบอกว่าผมไม่ได้เรื่องจริงนะครับ ผมเรื่องจริงครับ ผมคนจริง ตอนนี้ผมขอความเดือดร้อน ขอให้ทุกคนช่วยผมนะครับ ขอบคุณคนดูสิบสองคนนะครับ
ผมมาทำงานผมถูกหลอกมาไม่เป็นอย่างที่พูด
ผมมาอีกอย่างพูดอีกอย่างหลอกผมมาขาย
ตามใดที่ผมยังไม่กลับ ผมยังเอาเรื่องไม่ได้นะ
ผมอยากให้เพื่อนพี่นะ แชร์ให้ผมหน่อย
หรือแจ้งความให้ผมหน่อย
นี่ค่ะน้ำตาลูกผู้ชายไหลออกมาแบบไม่อายเลยค่ะ
เพราะว่าบอสเพิ่งจะหนีตายออกมาจากกลุ่มในหน้าที่กัมพูชา
แล้วก็ไลฟ์ขอความช่วยเหลือค่ะ
เพราะว่าน้องไม่รู้จะไปทางไหนยังไงต่อ
หลงทางอยู่ในเมืองศรีฮนุนะคะ
คือน้องเล่าให้ฟังแบบนี้ตอนแรกเนี่ยตกลงกันดิบดีเลย
ว่าจะชวนมาทำงานเงินดีงานปลอดภัยอยู่สบาย

ถูกพาตัวไปส่งให้แก๊งในหน้าชาวกัมพูชา
แล้วถูกบังคับให้ทำเป็นคอร์เซ็นเตอร์กับแอดมินเว็บพนัน

เพราะอาศัยจังหวะตอนมีคนพาไปยืนรอรถ
จะส่งตัวให้กับโกดังจุดทำงานอีกจุดหนึ่ง
วิ่งออกมาแบบไม่คิดชีวิตเลย
พอหนีมาก็หลงอยู่ในเมืองพระศรีฮนุอะค่ะ
เพราะว่าต่างบ้านน้องไม่เคยมามาก่อนก็ไม่รู้จะต้องหนีไปไหนยังไง
บอสเนี่ยถ่ายแล้วเอามาให้เราดูนะคะ
สุดท้ายบอสต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากร้านอาหารจีนที่อยู่ในเมือง

ต้นเดือนมิถุนายนไปเห็นโพสต์จากคนใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ประกาศหาคนไทยไปทำงานต่างประเทศ

ผู้ชายคนนี้บอกว่าเออน้องมันมีค่าเดินทางนิดหน่อยนะ
แต่คุ้มมากเลยเพราะเงินดีและปลอดภัยด้วย

ก็พูดคุยกันก็ถามรายละเอียดต่างนานานี่

รับคู่แฟนกลุ่มเพื่อนเห็นไหมเอาหมดเลย
เป็นหลามจีนอังกฤษอะไรยังไงเอาหมดเลย
จนกระทั่งสี่มิถุนายนไปที่อรัญญประเทศตามที่นัดกันไว้
มีหลักฐานการเดินทางทั้งหมดเนี่ยบอสเอามาให้เราดูหมดเลยนะคะ
อสบอกว่าจริงระหว่างการเดินทางผมก็รู้สึกแปลกแล้วนะพี่

แถมแต่ละจุดเนี่ยทีมงานที่พาไปต่อรถอะมันก็เปลี่ยนหน้าไปเรื่อย
ผมก็พยายามทักถามกลับไปหาเจ้าของโพสต์ว่าพี่
ตกลงมันใช่จริงไหมเนี่ยปลอดภัยจริงปะเนี่ย
ก็ยังย้ำกลับมาอีกว่าเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยสบายมีอะไรโทรหาพี่ได้ตลอดไม่ต้องกลัว
ตำรวจไทยกัมพูชาเขารู้จักกันหมดคนของพี่เอง
ข้ามมาแล้วเดี๋ยวเขาพาไปกินข้าวนะเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพูดอยู่แบบนี้
พอไปถึงปุ๊บโอ้โห โดนจับเข้าโกดังเลยค่ะ
แล้วมีคนมาแจ้งบอกอ้าวเด็กใหม่ใช่ไหมไปไปนั่งรวมกันตรงนี้เลย
บอกว่าเฮ้ยพี่นี่ไม่ใช่ที่ตกลงกันไว้ผมไม่ทำ
บอสปฏิเสธอย่างกล้าหารผมไม่ทำ

ได้กลับก็ได้แต่ว่าต้องจ่ายเงินใช้หนี้มาก่อน

หมื่นเฮ้ยผมไปเป็นหนี้พี่ตอนไหนอะ

เออเขาก็บอกเฮ้ยผมไม่จ่ายผมไปเป็นหนี้พี่ตอนไหน

ถ้าไม่จ่ายสามหมื่นเดี๋ยวจะเอาไปขายต่อ ผมก็รู้ทันคราวนี้ผมก็สอบไม่ผ่านก็คือผมพิมพ์อะไม่เร็ว ผมพิมพ์เกี่ยวกับคุยกับแอดมินไม่เร็ว ผมเลยไม่ผ่านเขาก็เลยส่งให้ผมไปเป็น call center
รูปในเฟซอะไลฟ์สดอะครับแล้ว ในห้องขังนั้นอะข้างในอะคนเป็นร้อยครับ คนไทย ที่ทำงานเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ครับ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนไทยครับ เป็นคน เป็นคน เป็นคนเชียงใหม่ครับ
แต่พูดจีนได้มาเปิดมาเปิดธุรกิจสีเทาที่นี่ครับ

เจ้าของเขาเป็นคนสัมภาษณ์งานเลยว่า
มีเด็กมาสมัครหกคน
แต่เพื่อนเขาผ่านสี่คนอีกสองคนไม่ผ่าน
ก็คือรวมผมด้วยเป็นสามใช่ไหม
เขาก็ถามว่าจะเลือกเพื่อนหรือจะเลือกงาน
บอกเลือกเพื่อนเลือกเพื่อนก็กลับไปเลย

ค่อยส่งไปขายอีกอีกบ้านหนึ่งอีกอีกอีกอีกที่หนึ่ง

หรือว่าเพจขายปลากระป๋องของหมอปลา

บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรับบอสกลับเมืองไทยค่ะ

ว่าจะมีงงมีงานนู่นนี่นั่นไง
เพราะน้องไม่รู้ว่าจะต้องเป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์
แต่พอไปแล้วอะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์น้องก็เลยหนีออกมาไง อืมเป็นนายทุนนี่เป็นคนประเทศอะไร เขาว่าคนไทยครับ เบื้องต้น
เป็นคนไทยด้วยคนไทยหรอกคนไทยครับอันเนี้ย แต่น่าจะมีนายทุนประเทศเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งนู้นแต่นายทุนอะคนไทยหลอกไปก่อน
ต้นทางที่หลอกน้องน้องบอสเนี่ยนะคะปรากฏว่า
เขาบอกว่าทำงานอยู่สื่อท้องถิ่นที่จังหวัดเชียงใหม่
แต่ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยยังหาตัวตนไม่เจอตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งตรวจสอบอยู่
แล้วก็เตรียมที่จะให้สื่อที่ถูกแอบอ้างเนี่ยเตรียมแจ้งความดำเนินคดีด้วย
เพราะว่าล่าสุดยังเคลื่อนไหวแล้วก็ยังคงประกาศหาคนไปทำงานแบบนี้อยู่
เดี๋ยวต้องตรวจสอบเลยว่าคุณเป็นใครแอบอ้างหรือเปล่า
แล้วก็คุณมีส่วนในพฤติกรรมการค้ามนุษย์มากน้อยแค่ไหนค่ะ
คือข้อมูลจากบอสเนี่ยจะถือว่าทลายเครือข่าย